ได้ไหมได้ไหม อ่าวันเด็กถือว่าเป็นวันเด็กปีแรกไหมคะวันนี้ วันนี้วันครบรอบ สิบเอ็ด
เดือนค่ะของเฮียพอดีเลยตรงกับวันเด็กพอดีเลยปีนี้
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมวันเด็กเราก็จะซื้อของให้หลานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่ารู้สึกว่าเออวันเด็กเราก็อยากทำตัวเป็นเด็ก
แต่เป็นวันเด็กปีแรกค่ะที่เราต้องทำตัวเป็นแม่จริงอะไรอย่างเงี้ยที่ต้อง ที่ต้องพาลูกมาทำงาน
แล้วก็ต้องคิดว่าแบบเอ๊ะจะพาเขาไปเที่ยวไหนเขารู้เรื่องหรือยังเขาอยากไปไหน

คือจริงถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะอะไรที่สะดวกอะไรอย่างนี้ก็ไปอย่าง
เราก็คิดว่าเออแล้วอีกอย่างเราก็มาเซ็นทรัลบ่อยอยู่แล้วอย่างนี้
ก็ถ้ามาด้วยก็โอเคมันก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรค่ะ การเรื่องงานให้กับน้องครับผมเป็น คือตอนเนี้ย
คือตอนนี้ค่ะประเด็นหลักเลยคือ เขาไม่สามารถอยู่นิ่งได้
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอีเวนต์ที่เคลื่อนไหวหรือขยับได้อย่างนี้โอเค
แต่ถ้าอย่างเช่นถ่ายเสื้อผ้าภาพนิ่งหรืออะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าแพทย์ยังควบคุมเขาไม่ได้ก็จะแบบว่าอาจจะบอกเขาว่าเออยังไม่ขอรับช่วงนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยากขึ้นไหมคะกับแบบว่าน้องมีพัฒนาการที่แบบโตขึ้น คุณ
ตั้งแต่คุณยืนสัมภาษณ์ที่ฉันอยู่คุณเห็นพัฒนาการเขาใช่ไหมคะ

จริงน้ำหนักแบบลงเลยค่ะคือหลายคนเจอก็แบบแพทย์ผอมลงหรือเปล่า
กินข้าวบ้างนะแพทย์บอกแพทย์กินเยอะมากค่ะ

แพทย์ใช้พลังงานกับการเลี้ยงลูกแบบค่อนข้างแบบเยอะ
และหนึ่งคือเขาเป็นเด็กผู้ชาย
แล้วเป็นเด็กผู้ชายที่แรงเยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เงี้ยแล้วตั้งแต่พอเขาคานได้อย่างเงี้ยโอ้โห
สุดยอดเลยครับ พี่แพทเคยคิดที่จะแบบจ้างพี่เลี้ยงไหมเพื่อจะได้เบาแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือใจก็อยากมีนะแต่คือเราก็รู้สึกว่าเวลาไปไหนเราก็ไปด้วยกันอย่างนี้
มาตลอดจนเนี่ยสิบเอ็ดเดือนแล้วอะ
มีพี่เลี้ยงอย่างมากเขาก็แค่อาจจะแค่ช่วยเราอุ้มช่วยอะไรอย่างนี้
เพราะน้องก็นอนกับเราน้องไม่ได้นอนกับคนอื่น
สุดท้ายแล้วเวลานอนเขาก็ร้องหาเราอยู่ดีค่ะ
เราสร้างพลังบวกให้กับให้กับการเลี้ยงลูกยังไงบ้างที่แบบจะต้องแบบรับมือกับเรซซิ่ง

เหมือน ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาถามเฉย
คือเขาเป็นเด็กที่แบบแพทย์ว่าเขารู้เรื่องนะ

ถามว่าทำไมเราถึงคิดว่าเขารู้เรื่อง

เวลาที่เขาอารมณ์ดีเขาทำหมด
อย่างเช่น บ๊ายบาย อะบ๊ายบายบ๊ายบาย

อุ้ยอะไรติดปาก อะไรเข้าปากพลาสติกเข้าปากแล้ว ไม่ใช่
ผู้คน เห็นว่าเขาหนึ่งผมจะพาไปเที่ยวเกาหลี ใช่แล้วเดือนหน้า

ค่ะ ทำไมถึงตั้งใจว่าจะพาไปหนึ่งขวบแล้วก็ไป

ใช่ค่ะ
วันครับพี่แพนที่จะพาน้องคนหนึ่งขวบไปฉลอง หก

เนี้ย ไปแล้ว
คือป้าป้า

พี่แนทพี่แนทแล้วพี่เบนรู้ไหมคะว่าเราจะพาลูกไปเที่ยวฉลอง รู้ค่ะ

เมื่อไหร่คะที่จะพาไป

ใช่ ค่ะ

ครั้งแรกเลยใช่ไหมต่างประเทศครั้งแรก แพท

คือ ห้าชั่ว

มากไหมคะกับการที่จะไปเที่ยว แต่เขารู้

พี่แพทย์พี่แพทย์เตรียมเตรียมของให้น้องกันค่อนข้างที่จะเยอะกว่า พิเศษมาก ไปแล้ว คือตอน

เนอะ

ใครก็ได้

พร้อมแล้ว

ยังไงเพราะเนี่ยดูแบบ เริ่มซน เริ่มซนแล้ว

ยิ้มได้ เล่นได้คาน

เขาบอกมายังคะ เขาบอกว่า

การที่เขาได้เจอกันครั้งแรกของลูกกับการที่เรา

ใช่ พี่นัทล่าสุดเหมือนว่าน้องติดซุปตาขวัญใจ

ดีใจ ดีใจ

ชื่นใจ โอเคเนาะพี่แอนเนาะ เช็ดน้ำลายให้ลูกก่อน ครับ

มีใครปิดปาก